เหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของคุณป้า
ซื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านดังเลยแถวนางลิ้นจี่
เข้ามาแบบเป็นมิตรเลยนะคือเป็นมิจฉาชีพ
ป้าลืมป้าลืม ตังค์ไว้ในรถอะหนูเอ๊ย
เดี๋ยวป้าขอไปเอาตังค์ที่รถแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาจ่าย เนี่ย ครับ
ป้าซื้อไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้เลยหนูหนูเดี๋ยวป้ามานะ
เงินเนี่ยป้าหาไม่เจอเลยคำกระเป๋าสตางค์ใหญ่เลย

ขอไปเอาเงินในรถแป๊บเดียว เดี๋ยวมาจ่าย เออ
ป้าจ่ายแน่ป้าจ่ายชัวร์แล้วป้าก็ไปจ้ะ
ออกจากร้านไม่พอจ้ะไปเลยจ้ะ
พนักงานก็เริ่มเอกใจแล้วไงตอนนั้นน่ะ
พอมาคิดได้อีกทีหนึ่งวิ่งตามออกไป

โอ้โห จะไปเหลืออะไร เรียบร้อยนี่

เออไปเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อช่วงสามทุ่มคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบรรทัดทองที่หนึ่งจสร้อยสาขานางลิ้นจี่นะคะ
พอเกิดเรื่องขึ้นปั๊บเนี่ยเจ้าของร้านก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

เขียนข้อความเลยอิ่มจังตั้งอยู่ครบที่แท้ทรู
ป้าเดินสายกินตัวจริงกลับมาจ่ายเงินด้วย

เออเดินสายกินนี่แหละของ จริงเลยเออ
แฮชแท็กกินแล้วหนีแฮชแท็กแชร์ไปบอกป้าที
ว่าขอดีก็ได้ที่เอาคลิปมาโพสต์แบบนี้
ไม่รู้ว่าคุณป้ามหาภัยรายนี้จะไปที่ร้านไหนอีก
แล้วใช้วิธีการเดียวกันแบบนี้อีกหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเตือนใจพ่อค้าแม่ค้าเอาไว้
ระวังลูกค้าในคราบโจรจะมาแบบนี้นะคะ
สังคมนี้ยุคนี้บางทีมันก็อยู่ยากจริงนะ
คือมาแบบว่าอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกบอกว่า
เข้ามาเป็นมิตรสุดท้ายกลายเป็นมิจฉาชีพ